คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูข่าวกันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้เห็นแล้วก็ปวดใจเหมือนกันนะ

ทำไมคนเป็นพ่อ ถึงทำแบบนี้ เออ
เอาน้ำร้อนมาราดหน้าลูก

แม่ทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปดูค่ะสภาพน้องสตังค์
เด็กน้อยสี่ขวบคุณผู้ชม
ที่เห็นผ้าก๊อสแปะตรงหน้า
เพราะอะไรน้องโดนน้ำร้อนราดค่ะ
ใช่สภาพน้องเป็นแบบนี้นะคะ
คือตั้งแต่หัวหน้าไล่ลงมาที่แก้มทั้งสองข้าง
หน้าอกแขนมีเป็นผ้าก๊อสมีสำลีเนี่ย
แปะเอาไว้ แขนซ้ายเนี่ยนะ
ใส่สายน้ำเกลือตลอดเวลาเลย
แล้วแม่ค่ะคุณแม่ยศินีต้องมาเฝ้าดูอาการของลูก
เพราะว่าลูกอยู่ที่โรงพยาบาลตาคลีที่นครสวรรค์
คุณผู้ชมเห็นไหมตอนยืนให้สัมภาษณ์เรา

คุณแม่บอกว่าแม่นะเลิกกับสามีมาสักพักนึงแล้ว

แล้วเขามีอาการไงโมโหร้าย

จนตอนนี้ค่ะเมียเองทนพฤติกรรมไม่ไหวขอแยกทางกัน
แต่ก็เพื่อลูกนะยังไปมาหาสู่กันบ้าง
เพื่อลูกเพราะว่าลูกก็อยู่กับฝั่งสามี

ไม่ยอมให้น้องสตางค์ไปโรงเรียนค่ะ
แล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวฉันจะสอนลูกเอง
ทุกวันนี้แม่บอกว่าน้องสตางค์

แล้วเวลาที่น้องสตางค์เห็นพ่อเมามา
น้องมีอาการเหมือนกับหวาดกลัวเหมือนภาวะค่ะ
ล่าสุดนะย่ามาบอก

ลูกโดนพ่อราดน้ำร้อนใส่

แปลว่าพอย่ามาบอกแบบนี้

แล้วนี่เอามาให้ดูด้วยว่าน้ำร้อนที่มันต้มอยู่ในหม้อแบบนี้

วันนั้นเนี่ยนะคะย่าของน้องเล่าให้ฟัง

คือตัวนายธีรศักดิ์เนี่ย
เป็นพ่อของน้องสตางค์ก็ลูกของย่านั่นแหละค่ะ
คืนนั้นน้องตัวเปียกเลยวิ่งมาหา

ตอนที่ราดน้ำลงที่หัวเนี่ย
อุ๊ยทำไมอะทำไมผิวหนังชั้นกำพ้าของร้านของหลานอะ
หลุดออกมาแบบหลุดออกมาเป็นแบบเป็นเนื้อหนังเลย
ก็เลยถามไปถามลูกชายว่าเอ้ยทำอะไรหลานอะ

ลูกของย่าเมาอยู่พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แต่ก็จับใจความได้ว่าต้องการจะทำโจ๊ก
ก็เลยต้มน้ำร้อนทิ้งไว้แล้วก็ให้สตังค์

ทีนี้น้องสตังค์อาจจะช้าไงคุณ

พ่อคงโมโหแหละเอาหม้อที่มีน้ำเดือดนั่นนะ
ฟาดไปที่หัว ฟาดไปที่หัวสตางค์ โอ้โห
แล้วในหม้อนั้นมันก็มีน้ำอยู่ไง

นี่มีน้ำร้อนน้ำเดือดอยู่ด้วย
น้ำก็เลยลวกไปทั้งตัวของน้องสตางค์เลย

ทีนี้ย่าบอกว่าย่าเองก็ทนไม่ไหว

ขนาดจับตัวตำรวจจับตัวไปแล้วนะ
ถึงโรงพักแล้วเนี่ยยังมีการขู่ด้วย
บอกว่าเดี๋ยวกลับมาได้นะนะจะเผาบ้านให้หมดเลย
โอ้โหย่าบอกว่าฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน

โอ้ย่ายกมือไหว้แบบนี้อยากให้หน่วยงานที่ไหน
เอาลูกชายฉันไปบำบัดสักที
เอาหน่วยงานไปให้ลูกชายฉันไปรักษาหน่อย
ตำรวจสพตาคลีเนี่ยนะคะคุมตัว
ผู้เป็นพ่อที่เอาน้ำร้อนราดลูกไปตรวจฉี่

แล้วก็เดี๋ยวจะส่งตัวไปบำบัดด้วย
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเอาหม้อต้มน้ำเคาะหัวลูก
แล้วน้ำร้อนลวกลาดใส่ลูกเนี่ยนะ
พ่อบอกว่าเขาปฏิเสธค่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะลูกเอาหม้อต้มน้ำร้อนไปสาดใส่ข้างฝา
เด็กสี่ขวบคุณผู้ชมพ่อบอก
ลูกผมเอาหม้อนั้นไปสาดใส่ข้างฝา
น้องสตางค์ทำเองน้ำมันก็เลยกระเด็นมาใส่ตัวน้องสตางค์

ผมไม่ได้เป็นคนที่เอาหม้อไปเคาะหัว
แล้วทำให้น้ำราดใส่ลูกเรื่องแบบนี้มันพิสูจน์ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวตำรวจก็คงจะพิสูจน์แล้วก็จัดการตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ